ช่วงนี้พอมีเรื่องราวของแก๊งคอร์เซนเตอร์นี่ก็มีข่าวติดติดกัน
หลายเคสเหมือนกันนะฮะจากที่มีการโทรไปหาพนักงานแบงก์ก็โดนย้อนรอยกลับไป

ล่าสุดก็จับได้ทั้งขบวนการเป็นชาวอินโดมาอีกแล้วครับ

บอกว่าเป็นตำรวจนายผู้ใหญ่ระดับสูงนะฮะ
มีหมายจับติดตัวนั่นนี่สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ย้อมรอยโอนเงินให้ครับแต่ว่าหนึ่งบาท

นี่คุณรู้หรือยังว่าคุณอยู่ในสถานะอะไร ถ้าคุณบอกคุณไม่รู้เลยนะคะ ไม่เกี่ยวข้องนะคะ แต่ชื่อของคุณเนี่ยไปอยู่ในคดีนี้ได้ยังไง เพราะว่าดิฉันจะแจ้งคุณทราบก่อนนะ ว่า เรากำลังบันทึกเสียงอยู่นะคะ เนี่ยฮะ
ก็เป็นคลิปเสียงนะสาวลำปางที่คุยกับ

ที่อ้างตัวว่าเป็นนายตำรวจระดับสูง
โทรมาอ้างตัวว่าผู้หญิงคนนี้เขามี

เป็นคลิปเสียงที่นางสาวเอ
เป็นนามสมมุตินะครับอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นชาวอำเภอเมืองลำปางครับบันทึกไว้ความยาวก็ประมาณสัก สี่สิบ นาทีขณะที่สนทนากับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกแล้วก็สวมรอยเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย นะฮะเพื่อหวังหลอกเอาเงิน
พร้อมเปิดเผยด้วยว่าการที่นำออกมาเปิดเผยครั้งนี้เนี่ย

ระวังแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มนี้ครับ

คือเหตุการณ์นี้ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นนะคุณทัศนัย

พฤศจิกายนที่ผ่านมา
อันนี้เป็นสลิปการโอนเงินของเขานั่นเอง

ถูกต้อง คือนางสาวเอ

จากโทรศัพท์ของชายหญิงคู่นึง

ตำรวจยศร้อยตำรวจเอก
มาขอไอดีไลน์มาแนะนำตัว

ถูกต้องแล้วก็แจ้งค่ะว่ามีกล่องพัสดุ

จังหวัดเชียงรายตรวจสอบแล้วมียาเสพติด

นางสาวเอแล้ว พร้อมทั้ง ครับ

ทางไลน์ด้วยนะคะก็เลยบอกไปว่า

ชายคนนี้ก็บอกว่าใจเย็นเดี๋ยวจะช่วยเหลือนะ

อ้างตัวว่าเป็นผู้การกิ่งนะ

ผู้จาข่มขู่สอบถามข้อมูลส่วนตัว

เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินอยู่

กดโอนให้ตามหมายเลขบัญชีที่บอกไว้

โอนไป หนึ่ง บาทกับ สิบเอ็ด สตางค์

ฟังเสียงกันหน่อยครับ ค่ะ ให้กดรหัสค่ะ รหัสตรวจสอบค่ะ
ใช้เมนูเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับ อืม แล้วเราได้กดโอน ภาษาอังกฤษค่ะ
ไปให้เขาไหม ทีทีแรกก็กดโอนไปแล้วค่ะพอดีตกใจก็เลยกดมั่วค่ะ แล้วกดเลขหนึ่งสามตัว เท่ากับว่าโอนไปหนึ่งบาทกับ สิบเอ็ดสตางค์ค่ะ หลัง

ใช่ อืมแล้วมีอะไรนะมีค่าโอนด้วย
คือโอนไปบาทกับ สิบเอ็ด สตางค์
แต่ว่าค่าโอนมากกว่านั้นอีก ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้าบาท

แล้วก็หลักฐานอื่นไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง

ดูสลิปนะฮะค่าโอนยี่สิบห้าบาท
แล้วก็ฝากเตือนด้วยผู้ที่ได้รับโทรศัพท์ในลักษณะแบบนี้

แล้วก็ขอให้ตั้งสติไปพบตำรวจ
ไปตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน

ไปที่ปปศเลยว่าฉันเกี่ยวข้องหรือเปล่า
หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาอ้างว่าธนาคารบัญชีเรามีปัญหาก็ไปที่แบงค์เลย

และนักมิจฉาชีพจะมีวิธีการหลอกมาใหม่ๆด้วยเหมือนกัน

อย่าตกใจนะตกใจแค่บาทเดียวนี้ยังพอว่านะ
ถ้ามากกว่านี้โอ้โหเสี่ยงทีเดียวนะฮะ